ต่อกันเรื่องของการที่ลูกค้าคนหนึ่งนะคะไปซื้อสบู่
ตอนแรกเนี่ยเชอรี่ก็เกิดไปแล้วนะคะบอกว่าไปซื้อสบู่มาแล้วเธอเนี่ยก็เลยไปถามแม่ค้า
เหมือนกับไปโพสต์ถามอะคุณแล้วการโพสต์เนี่ยเอาตรงก็จะมีคนอื่นเห็นด้วยนะ
ใช่ไหมในโพสต์ก็ไปถามว่าเอ๊ะมันไม่ค่อยมีฟองมันปกติไหม
กลายเป็นว่าเธอถูกแม่ค้าเนี่ยต่อว่าอัดคลิปเอาไอ้ตรงที่เธอไปโพสต์เนี่ย
รูปโปรไฟล์เธอแล้วก็เอาไปติดภาพเธออีกต่างหากเธอบอกให้ลบไม่ลบ
ระบายความอัดอั้นในใจด้วยการอัดคลิปมาเล่าค่ะ
คือเราไปซื้อสบู่เจ้านึงมา เราถามเขาว่าไม่ค่อยมีฟองปกติไหม
ซึ่งเขาก็ตอบเรามาแบบเป็นคลิปวิดีโอยาวมากเกือบสามนาทีได้ แต่เขาเอาชื่อเรา หน้าเราไปแขวนในวิดีโอของเขา
ซึ่งเราดูแล้วซึ่งเราไม่โอเคเลย เราไม่ดีหรอ เราใช้จริงอะ
เราก็แค่ถามว่า เราก็แค่ถามว่ามันไม่มีฟองมันปกติไหม
เราไม่เคยใช้ของคุณเราไม่เคยใช้เอาหน้าเราไปแขวนขึ้นทำไม
แล้วก็มีคนมาแซะมาว่าให้เราด้วยซึ่งเรามันก็ไม่โอเค
เราแค่ขอให้คุณลบคลิปแต่คุณบอกว่า ไม่ผิดแล้วเราก็ทำไม่ดีตรงไหนทุกคน อืม
คุณผู้ชม คือคุณก๊อฟคุณดี้มันกลายเป็นเหมือนกับว่า
หลายคนเนี่ยพอเห็นเธออัดคลิปนี้ออกมาแล้วร้องไห้เนี่ยเขาก็เลยมองว่าสิ่งที่แม่ค้าคนนั้นทำมันเป็นการบูลลี่เธอ
ไหมเอารูปภาพหน้าเธอเนี่ยแล้วเอาไปติดเอาไว้ในโพสต์
แล้วก็ พูดแล้วเหมือน มีลักษณะ ต่อว่าเธอด้วย เขา ซึ่งเราดูแล้ว
มันจะมีรูปมีชื่อเธอแล้วมีข้อความที่เธอเม้น
แล้วก็อธิบายเป็นคลิปออกมาแต่ก็เลยกลายเป็นว่าเธอถูกแบบเหมือนถูกประจาน
เพราะว่ามันมีคนที่เข้าไปคอมเมนต์ในคลิปของแม่ค้าคนนั้น
แล้วเป็นลักษณะบูลลี่ต่อว่าเธอลักษณะนั้นน่ะนะคะ
อะทีนี้เนี่ยคืออย่างที่คุณก๊อฟเล่าเลย
ทีนี้ไอ้แอคเคาน์ของผู้หญิงคนนี้ก็คือของเธอนี่แหละค่ะ
แล้วก็มีภาพใบหน้าของเธอไปอยู่ในคลิปด้วย
คนก็เข้าไปบูลลี่เธออย่างเช่นบอกว่าอยากได้ฟองทำไมไม่ให้ไม่ใช้ผงซักฟอกล่ะ
เธอก็เลยไปติดต่อแม่ค้าบอกว่าให้ลบภาพและข้อมูลของเธอออกไปได้ไหม
แต่แม่ค้าเนี่ยไม่ยอมลบแล้วก็ต่อว่าเธอในธรรมนองว่า
มันเป็นความผิดของเธอที่มาคอมเมนต์ถามในเพจของแม่ค้าเอง
ต้องยอมรับผลของการกระทำ
ทีนี้เขาก็มีการทำคลิปนะแม่ค้าออกมาอีก
แต่ว่ารอบนี้กลายเป็นว่าลบคลิปที่มันมีหน้าของเธอออกไปแล้ว
แต่ก็ไม่ได้ออกมาแสดงความขอโทษ
เธอก็เลยบอกว่าเหตุการณ์ที่มีหลายคนไปบูลลี่เธอ
ถึงขั้นทำให้เธอเครียดเข้าโรงพยาบาลเลยนะคะ
เราหายไปที่เราไม่ได้ตอบทุกคนเลยเราไม่ได้หายไปไหนนะคะคือเรามาโรงพยาบาลค่ะมารับยานะคะเราคิดว่าอาการเราไม่ค่อยดีค่ะ อาการมันเครียดแล้วยิ่งเห็นคอมเมนต์ก็เครียด
เข้าไปอีกถึงแม้ว่าเขาจะลบคลิปไปแล้วนะคะเราก็ยังไม่มีเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราดีขึ้นเลย อืมเธอบอกว่าถึงแล้วแม่ค้าเนี่ยเขาจะลบคลิปแล้ว
แต่ว่าเธอก็ยังไม่ได้รู้สึกดีขึ้นทางใจของเธอนะคะ
ทีนี้แฟนนุ่มของหญิงสาวรายนี้ก็ออกมาบอกนะว่า
ไอ้ที่คนไปบอกว่าโอ๊ยทำคอนเทนต์หรืออะไรหรือเปล่า
ยืนยันนะแฟนหนุ่มเขาบอกเลยว่าไม่ได้ทำคอนเทนต์
อยากให้ร้านเนี่ยมาขอโทษแฟนสาว
อยากให้อาการของแฟนสาวดีขึ้นเพราะแฟนเนี่ยเครียดมาก
ทีนี้ก็มีชาวเน็ตบางส่วนไปแนะนำหญิงสาวรายนี้บอกว่า
ถ้าร้านเนี่ยไม่ยอมออกมาขอโทษไม่สำนึกผิด
ให้เธอไปแจ้งความได้เพราะถือว่าเธอเป็นผู้เสียหายที่ถูกหมิ่นประมาท
และดำเนินคดีกับชาวเน็ตได้ด้วย
ที่เข้าไปคอมเมนต์บูลลี่ผสมโรงกันตามพรบคอมพิวเตอร์
ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
คือเธอเนี่ยคือเครียดตรงที่ว่ามันมีคอมเมนต์เยอะเลย

แต่อย่างที่บอกแหละคนบางคนมันมีความเปราะบางทางจิตใจไม่เหมือนกันนะ
แม่ค้าก็ออกมาชี้แจงได้ส่วนคนที่ ชอบไปเม้นเป็นเกรียนคีย์บอร์ดให้เบาๆลงหน่อย

จริงเขาแค่ถามอีกว่าทำไมมันไม่มีฟองก็ไม่น่าจะผิดอะไรมากขนาดนั้น
ลูกค้าก็เกิดความสงสัยนะในตัวผลิตภัณฑ์ต่าง

อย่างเช่นคุณอัดคลิปที่ฉันถามว่าทำไมสวยจัง อืม
ตอบยากจังเลยส่องกระจกทุกวันก็มีคำตอบคำตอบเดียว